มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่ามีการร้องเรียน
บอกให้ผู้ว่าชัดชาติช่วยลงไปดูหน่อยค่ะ
มันมีป้ายปริศนานะคะโผล่ขึ้นมาที่ทางเท้า
ใกล้กับตลาดอินดี้ย่านดาวคนอง
ก็มีคำถามว่าใครเป็นคนเอาป้ายนี้มาติดไว้
เพราะว่าป้ายนี้ระบุว่าห้ามวิวแชร์
และรถสามล้อคนพิการผ่านทางเท้า
มีเสากั้นเอาไว้ด้วยค่ะก็มีคนสงสัยว่า
ทำแบบนี้ได้ด้วยหรือไม่ค่ะ แล้วสิ่งที่เราเจอคือเทศกิจเขียนป้ายว่ารถวีลแชร์รถสามล้อคนพิการให้วิ่งกลางถนนหรือเหาะข้ามไป เฮ้ยมันไม่ได้ไหมอะอะไรอะ คือเทศกิจหรือแต่เรา
มาตรวจสอบความเท็จจริงหน่อยนะคะว่า
เทศกิจทำจริงๆไหม
ก็มีผู้สงสัยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ทั้งสามล้อทั้งรถเข็นคนพิการ

โอ้โหเขาลำบากเลยค่ะนะคะแล้วทางเท้าสร้างขึ้นมา
เพื่อที่จะให้คนใช้นะคะแต่ว่าถ้าเขาใช้ตรงนี้ไม่ได้
ก็จะลำบากยิ่งกว่าเดิมก็มีการตั้งคำถามนี้
แล้วก็เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเอามาโพสต์ไว้นะคะ
ตรงนี้เป็นทางเท้าใกล้กับตลาดอินดี้ดาวคนอง
ปากซอยสุขสวัสดิ์ซอยสองนะคะอยู่ที่เขตจอมทอง
นะคะจากเทศกิจรถวิวแชร์
สามล้อคนพิการให้วิ่งกลางถนนหรือเหาะข้ามไป
เนี่ยค่ะระบุไว้แบบนี้มีเสาสีส้ม กั้นทางเท้าเอาไว้ด้วยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะมีคนบอกว่าอยากจะให้ผู้ว่าชัชชาติลงมาดูหน่อย

ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุเมื่อเช้า
ปรากฏว่าไม่มีแล้วคุณผู้ชมค่ะมีแต่เชือกแขวนอยู่
แล้วก็จุดนี้มีเฉพาะป้ายประกาศห้ามจอดรถบนทางเท้า
ที่เป็นของฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตจอมทอง
แล้วก็ประกาศเรื่องการห้ามจอดรถบนทางเท้าของตำรวจสนบางมด
แต่ป้ายเล็กที่เราเห็นเป็นตัวหนังสือเมื่อสักครู่นี้ไม่อยู่แล้ว

มีกลวยแบบนี้ไหม คุณลุงเข็น ไปด้วยเรื่อยๆก็ได้ครับ ลิ่มค่ะ

คนผู้ใช้รถวิวแชร์นี่จะเข็นผ่านไปผ่านมา

ไม่แล้วอีกอย่างเราไม่รู้ว่าเขามาติดไว้ทำไม
เรื่องนี้ต้องไปถามเจ้าของพื้นที่ค่ะนะคะ
เพราะว่าคุณนัทพงศ์มีโภคกิจค่ะผู้อำนวยการเขตจอมทองเนี่ย
ได้พูดถึงป้ายนี้นะคะบอกว่าไม่ใช่ป้ายของสำนักงานเขตจอมทอง
เพราะว่าดูจากข้อความบนป้ายแล้ว
กรทมก็ไม่ประกาศแบบนี้ไม่ใช่ประกาศของกรทม.
ทีนี้พอไปถามเทศกิจนะคะทุกคนก็ยืนยันบอกไม่ได้ทำ
แต่ว่ามีผู้ชายสูงวัยขี่มอเตอร์ไซค์เอาป้ายนี้ไปติดไว้
ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพ
ตอนที่เขาเอาป้ายนี้ไปติดไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเขาเป็นคนทำ
แล้วล่าสุดเนี่ยก็ไปตรวจสอบป้ายนี้ก็ไม่อยู่แล้ว

มีคนทำเป็นผู้ชายสูงอายุแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนเย็นๆเนี่ยการจราจรตลาดอินดี้แออัด
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มอเตอร์ไซค์ก็จะขึ้นไปขี่ไปบนทางเท้าเยอะเลย

ตอนนี้ทางเขตใช้วิธีประสานกับตำรวจสนบางมด
ช่วยอำนวยความสะดวกการจราจรบนท้องถนน
แล้วทางเขตก็เอาเสาสีส้มไปติดตั้งไว้
เขาติดตั้งไว้เขาบอกว่าป้องกันรถมอเตอร์ไซค์ขี่บนทางเท้า
เฉพาะวันที่แปดมิถุนายนจับปรับได้
ถึงห้ารายเพราะฉะนั้นพอมันมีเสาสีส้มมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้
ก็อาจจะมีคนไม่พอใจแล้วเอาป้ายนี้ไปติดไว้ค่ะ
จะมีผู้ที่กลั่นแกล้ง ซึ่งซึ่งเรายังไม่ทราบนะว่าคือใคร แต่เราเห็นในวงจรปิดแล้วล่ะครับ เอ่อก็มีมีคนที่เอาป้ายนี้มาติดตั้ง คือโดยปกตินะเขตไม่มีทางที่จะเขียนลักษณะข้อความที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ สอบถามเจ้าที่เราทุกคนแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ไม่มีผู้ดำเนินการตรงนี้แน่นอน
แต่แต่ก็มีคลิปที่เป็นเอ่อเป็นหลักฐานอย่างที่ว่านี่แหละครับ
ก็คงจะต้องสืบต่อไปว่าจะเป็นเป็นใครนะครับ